คุณผู้ชม บอก เลยนี่นี่ฉันได้คันปากยิบยิบนะคะ น้องเรือนขวัญเมา มอยกัน
แต่ว่าต้องให้เกียรติคุณก่อนนะคะเริ่มก่อนเมื่อวานค่ะ
สไลด์ขึ้นมาดูนะไทยรัฐออนไลน์

พระเอกซุปตาที่ใครก็รู้จักกันดี
อยู่มาหลายยุคหลายสมัยนะคะ
บังเอิญคุณผู้ชมค่ะไปทำคนผู้หญิงท้องไปทำผู้หญิงท้องคุณ
คือเขาก็ใบ้ไปบอกว่าพระเอกท่านนี้ก็มีแฟนมาหมดเลย
ใช่ทั้งนักร้องนักแสดงนางงาม

และที่สำคัญจะเตรียมเนี่ยนะเตรียมจะซื้อบ้านถึงสิบล้านเลย
เอาไว้เตรียมลูกน้อยนะคะเอาไว้เตรียมต้อนรับลูกน้อยด้วยคุณผู้ชมค่ะ
เขาก็เมาส์มอยกันไปเออว่าจะเป็นพระเอกใครวะ
พระเอกวิกมากสีหรือเปล่านะคะ
วิกหมอชิดหรือเปล่าที่กำลังจะมีละคร

ที่เพิ่งเลิกกับพี่นักร้องไป

ที่เคยเจ้าชู้อยู่วิกน้อยสีหรือเปล่า
มาหมดนะคะทั้งน้อยสีมากสี

แต่ว่าดิฉันได้ข่าววงลึกวงในมานะคะ
คุณเป็นคนบอกฉันเอง เมาจริงนะคะ
เขาอยู่มาทุกยุคสมัย

นักร้องที่เพิ่งร้องเพลงทำไม
เอา เมาเมาเมา โอ้ มาทั้งเพลงแล้ว

ข่าวอักษรย่อเนี่ยมันสนุกตรงไหนรู้ไหม?

คอมเมนต์บางทีเราไปแกะรอยตามคอมเมนต์นะคะ

เขาจะแต่งงานจริงเหรอก็ต้องรอติดตามกันต่อไป